มาถึงเรื่องของคดีอีกหนึ่งคดีกรณีที่พ่อของผู้เสียหาย
เป็นเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปีเนี่ยบอกว่าถูกฤาษีเนี่ยลวงไปไปขืนใจ
เพราะว่าตอนแรกก็บอกว่าจะพาไปทำพิธีสะดอกเคราะห์
แล้วสุดท้ายก็เป็นการข่มขืนถึงสี่ครั้ง
ทีนี้ค่ะเมื่อวานนี้ทางญาติของปู่ฤษีเนี่ยนะ
มีการนำตัวมาเลยค่ะมาให้พบตำรวจ
คุณผู้ชมดูสภาพสิจะต้องเอาขึ้นขี่หลังแบกอุ้มมาแบบนี้ค่ะ

ใช่ นี่คือนายสุรสิทธิ์พลศักดิ์อายุ สี่สิบ ปีนะคะ
ก็ที่เป็นร่างทรงปู่ฤษีต้องเอาขี่คอมา
ไปที่สถานีตำรวจภูทรเมืองศรีสะเกดเลย
แล้วก็ร่างทรงปู่ฤษีเขาเป็นโรคโปรลิโอ
เขาพิการแขนขาลีบเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดนะคะ
เวลาที่จะเดินทางไปไหนทีก็ต้องมีคนอุ้มคนแบกพาไป
แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยนะญาติญาติก็พามา
รวมถึงมีผู้ใหญ่บ้านคือนายปัญญาวงเจริญ
ผู้ใหญ่บ้านบ้านละทายก็พามาด้วย
อยากที่จะมาแสดงความบริสุทธิ์ใจบอกกับตำรวจเลย
แล้วก็ที่สำคัญปฏิเสธข้อกล่าวหา
ว่าไปข่มขืนเด็กสาววัยสิบเจ็ดปี

ว่ามีการใช้กลอุบายหลอกลวงพรากเด็ก
แล้วก็ข่มขืนเด็กอายุกว่า สิบห้า ปี แต่ไม่เกิน สิบแปด ปีไป
ทีนี้ทางด้านพ่อและแม่ของฤษี
ก็รับทราบนะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
หลังจากนั้นพนักงานสอบสวนเองก็มีการสอบสวนรายละเอียด

แล้วไม่ใช่แค่ฤษีนะที่มีการนำตัวมา
เขามีการเชิญนายทวีเทียนทอง
นายทวีนี่แหละเหมือนกับเป็นคนกลาง
เป็นเพื่อนในหมู่บ้านที่ไปบอกกับครอบครัวผู้เสียหายว่าเนี่ย
ต้องไปทำพิธีสะดอกเคราะห์นะเพราะว่าดูแล้วลูกสาวเนี่ยจะมีเคราะห์

แล้วก็มีการนำตัวนายทวีเนี่ยนะคะมาให้ปากคำด้วย
ก่อนที่จะสอบปากคำผู้สื่อข่าวก็พยายามนี่แหละ
ที่จะจ่อไมค์สัมภาษณ์ฤษี
ซึ่งจากที่คุณผู้ชมดูสภาพแล้ว

ผู้ใหญ่บ้านค่ะช่วยอธิบาย
บอกว่าที่มาวันนี้จะต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เดี๋ยวลองไปพยายามฟังจากปากของปู่ฤาษี

ทำชำเรากระทำอันนั้นนะครับก็เลยเขามารับทราบข้อกล่าวหาตามที่ทางเจ้าหน้าที่เป็นประสานไปเขาบอกแกบอกว่าแกไปทำพิธีเนาะ
ผมสอบถามอยู่แต่ผมฟังไม่เข้าใจบางครั้งก็ ปฏิกิริยาที่ที่ไม่เข้าใจก็คือลักษณะ
คือไม่ได้อยู่กับแกตลอดไง
ก็คือการสัมผัสผมผมไม่เข้าใจเท่าไหร่

คุณผู้ชมแค่ให้สัมภาษณ์เนี่ย
การพูดประโยคประโยคเดียว
ว่าบ่อได้เฮ็ดหรือว่าไม่ได้ทำเนี่ย

ถ้าเกิดเป็นขนาดนี้จะไปก่อเหตุข่มขืนได้ยังไง
ทีนี้คุณผู้ชมเราไปดูนายทวีเทียนทองกันหน่อย

แล้วก็พาฤษีไปทำพิธีที่รีสอร์ท
เขาก็บอกนะคะทำไมถึงไปที่รีสอร์ท
เพราะว่าทางฤษีเองต้องการสถานที่ที่มันมิดชิดหน่อย
ทำพิธีลงคาถาปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย

แล้วก็ปกปักรักษาตัวบุคคลนั้นหมายถึงผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิง
แล้วก็ในการทำพิธีลูกสาวของนายทวี
เป็นรุ่นน้องของผู้เสียหายปีนึง
เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันก็ไปด้วย
เพราะว่าวันที่ไปก่อเหตุที่รีสอร์ทไปกันสี่คนนะคุณผู้ชม
นายทวีไปกับลูกสาวอยู่ห้องหนึ่ง
อีกห้องนึงเป็นรือสีกับผู้เสียหายวัยสิบเจ็ดปี
ก็ใช้เวลาคือเข้าไปประมาณสี่ทุ่มกว่า
จนถึงห้าทุ่มก็ออกมาจากห้องของปู่ฤษี
อันนี้นายทวีบอกมานอนพักอีกห้องหนึ่งกับนายทวี
คือลูกสาวเขาเข้าไปสี่ถึงห้าทุ่มแล้วก็ออกมามาอยู่กับพ่อ

คือจะต้องใช้เวลาทำพิธีทั้งคืนนะคะจนถึงเช้า
ตอนแรกนะนายทวีก็ทักท้วงไปบอกว่า
ไม่ต้องถึงเช้าได้ไหมทำถึงแค่สักตีสามตีสี่ได้ไหมพิธีน่ะ
เพราะว่ามีธุระต่อต้องไปสารที่จังหวัดบุรีรำ
จะได้กลับไปส่งน้องวัยสิบเจ็ดปีก่อนไปส่งลูกสาวก่อน
แล้วเดี๋ยวตัวนายทวีจะไปสารคนเดียว
แต่ปู่ฤษีบอกว่าไม่ได้
ที่ต้องใช้เวลานานเนี่ยเพราะว่าน้องสาววัยสิบเจ็ดปี
ต้องทำพิธีแทนพี่สาวที่ไม่ได้มาด้วย

กลายเป็นว่าใช้เวลาวันอาทิตย์ช่วงบ่ายเย็นค่ำยาว

แล้วนายทวีบอกด้วยนะบอกว่าลูกสาวของนายทวีเนี่ยเล่าให้ฟัง

การทำพิธีต้องถอดเสื้อผ้าออกหมดค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ใส่ผ้าถุงเพื่อให้ทางปู่ฤษีเนี่ย
เขียนลงคาถาที่บริเวณหลังกับบริเวณขา

ซึ่งนายทวีบอกว่าตัวผมเองไม่ได้เข้าไปร่วมในพิธีด้วย

ว่าปู่ฤษีจะทำอะไร
ทั้งลูกสาวแล้วก็ผู้เสียหายวัยสิบเจ็ดปีได้
เพราะว่าดูสิร่างกายก็พิการแบบนี้
จะยืนจะเดินก็ยังทำไม่ได้
จะไปเข้าห้องน้ำทีก็ต้องให้คนอุ้มไป
ดังนั้นนายทวีเลยมั่นใจ
เลยอนุญาตให้ลูกสาวของนายทวีไปร่วมทำพิธีด้วย
ครับทีนี้เราก็สงสัยนะว่าถ้าสภาพเขาเป็นอย่างนี้
การทำพิธีกรรมการสะดอกเคราะห์การพูดจากับคนที่ไปประกอบพิธี
เขาจะทำได้ยังไงถ้าเขาพูดแบบนี้นะ
ใช่เพราะว่าหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมนายทวีให้ข้อมูลต่อนะ
พอเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเนี่ยเช้าวันจันทร์เนี่ย
ปู่ฤษีเรียกลูกสาวของนายทวีไปสวดทำพิธีพร้อมกันอีกแป๊บนึง
จนถึงประมาณเจ็ดโมงเช้าก็ออกจากรีสอร์ทแห่งนั้น
ทีนี้นายทวีก็เลยต้องพาทุกคนไปทำธุระด้วยที่บุรีลำ
แล้วก็เลยพาผู้เสียหายไปส่งที่บ้านในอำเภอภูสิงห์ที่ศรีสะเกดตอนบ่าย
ตอนที่นายทวีสังเกตอาการน้องวัยสิบเจ็ดปีเนี่ย
ก็ดูปกติทุกอย่างเลยไม่ได้มีอาการอะไรแปลกไปจากเดิม
หลังจากนั้นก็พาปู่ฤษีไปพักที่บ้านของนายทวีจนถึงสองทุ่ม
ทีนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมสองทุ่มวันจันทร์เนี่ย
พ่อแม่ของผู้เสียหายมาเลย
บอกว่าปู่ฤษีไปข่มขืนลูกสาววัยสิบเจ็ดปี
แล้วก็พาลูกสาวไปตรวจที่โรงพยาบาลภูสิงศ์
แล้วก็กลับมาที่บ้านนายทวีอีกครั้งหนึ่ง
ตอนเที่ยงคืนของวันจันทร์เข้าสู่วันอังคาร
บอกว่าเนี่ยดูซิผลการตรวจยืนยันเห็นไหม

เดี๋ยวเถอะจะแจ้งความเอาเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด
นายทวีบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมาย
เพราะว่าตัวนายทวีเองไม่เชื่อยังไงก็ไม่เชื่อ
ว่าอย่างปู่ฤษีที่รูปร่างเป็นแบบนี้
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมวันอังคาร
อังคารก็มีการพาปู่ฤษีไปทำพิธี
ตามที่ลูกศิษย์มีการเชิญที่ร้อยเอ็ด
แล้วก็พากลับมามอบตัวตามที่เป็นข่าว
เดี๋ยวไปฟังเสียงของนายทวีหน่อยนะคะ

เฮ็ดผิดอิหยังเนาะ ครับ อ๋อแสดงว่า
คือเฮาเฮาบ่ฮู้เรื่องเลยแม่นบ่ครับ แต่ตื่นเช้ามาเฮาก็พาเด็กน้อยกลับไปบ้านคือเก่า บ่รู้ บ่ได้ไปบ้าน เพราะว่ามันผมมีงานผมไป
ทนายเขาใส่ผมไปเลื่อนคดีอยู่ศาลบุรีรัมย์
ไปบุรีรัมย์ก่อนค่อยโค้งกลับบ้าน
ก็ปกติดีหรือว่าจั่งใดครับ

มื้อนั้นเพื่อนว่าเฮ็ดพิธีหยังครับสะเดาะเคราะห์หรือว่า ลงอิหยัง บ่แม่นลงลงคาถา

เอาปากกาเขียนเขียนใส่ตู

คือแสดงว่ามื้อนั้นลูกสาวเฮากับเพศคือกัน สู้ๆนะ

ทีละคน ลูกสาวเขาเฮ็ดโดนบ่ครับ ครับ ก็บ่บ่

เขาบอก แต่ว่าเป็นเขียนเขียนทีหลัง เขียนที

ได้เด็กหน่อยมันแข็งแรง ลูกผมก็ตัวบักใหญ่ ก็คือ
ถ้าเป็นคนปกติธรรมดาผมก็จะบ่กล้า
ลูกผมไปเฮ็ดดอกอยู่สองต่อสองสัน

ผมเป็นพ่อเลย เป็นหยังจั่งพากันไปเฮ็ดในรีสอร์ทครับ ก็
เหตุผลของเพิ่นคือเพิ่นอยากเฮ็ดในชีวิตที่

คุณผู้ชมค่ะคือเรื่องนี้เนี่ยพอหลายคนเห็นสภาพ
แล้วก็มีการตั้งคำถามตั้งข้อสังเกตไง
ดิฉันก็เคยฟังทนายรณรงค์แก้วเพชรเขาก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะ
คือบอกว่าต่อให้ผู้ต้องหาคดีนี้เนี่ย
คือลักษณะร่างกายพิการมือหงิกงอพูดไม่ได้แขนขาไม่มีแรงเนี่ย
ยังไงก็ตามต้องมีใบรับรองแพทย์มาประกอบนะ
บอกว่าป่วยจริงเพราะว่ายังอาจจะยังสามารถก่อเหตุได้
แต่อาจจะทำด้วยความยากลำบากไง
อันนี้และสิ่งสำคัญก็คือใบรับรองแพทย์นี่แหละ
เป็นหลักฐานสำคัญ

บอกว่าตราบใดที่ทางอวัยวะเพศชายยังแข็งตัวได้
ใช้งานได้ตามปกติอันนี้มันสามารถไปก่อเหตุได้

จะเจอแต่คนปกติไปข่มขืนคนพิการ
แต่ยังไม่ค่อยเห็นคนที่แบบไม่เคยเห็นคดีที่แบบ
เป็นคนพิการไปก่อเหตุข่มขืนแบบนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องทางคดีเนี่ยนะคะพันตำรวจเอกวันปิติพฤทธิกุล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองศรีสเกต
ก็บอกว่าถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหานะ

แต่จากการสอบสวนฝ่ายผู้เสียหาย
ก็ปรากฏว่าตอนนี้มีมูลความผิดมีหลักฐานเพียงพอ
หลังจากสอบปากคำแล้วเสร็จเนี่ยนะคะพนักงานสอบสวนก็ทำเรื่อง
ยื่นคำร้องนำตัวฤษีเนี่ยไปขอฝากขังที่ศาลจังหวัดศรีสะเกษ
แล้วก็แม่ของนายสุรสิทธิ์ก็คือคุณแม่วนิดาพลศักดิ์

สารก็กำหนดวงเงินเอาไว้ สองแสนบาท
คุณแม่ก็เลยใช้โฉนดที่ดิน สิบสอง ไร่
สำนักงานที่ดินจังหวัดศรีสะเกษประเมินราคามาคือหนึ่งล้านสองแสนบาท
เอาโฉนดนี้ยื่นค้ำประกันศาลก็เลยอนุญาตให้ประกันตัวนะคะ
ยังนั่งป้อนข้าวใส่ปากกันอยู่เลยเนอะ
ก็ไม่แน่ใจว่าจริงแล้วเขาสามารถที่จะขยับร่างกาย
สามารถพูดสามารถทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน

เพราะฉะนั้นต้องดูใบรับรองแพทย์ที่เป็นหลักฐานยืนยันนะคะ